ตกหนักทีนี้มันมีเรือประมงของชาวประมงเข้าออกหาปลาสุดท้ายเจอคลื่นลม

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำขนอมนะคะนำชุดปฏิบัติการโลมาช่วยชีวิตค่ะ
ออกไปช่วยชีวิตลูกเรือประมงสองคน
ก็คือนายวินัยวัยห้าสิบแปดปีแล้วก็นายเดโชวัยสี่สิบแปดปีนะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นนาทีชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ที่กำลังช่วยเหลือทั้งคู่ลอยคออยู่กลางทะเลแบบนี้นี่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องโยนอุปกรณ์ลงไปเพื่อที่จะลากตัวเขาเข้าใกล้เรือค่ะ
เรือที่เขาสองคนเนี่ยนำออกไปหาปลาคือเรือพัชริน
ออกหาปลาอยู่ช่วงแถวอ่าวไทยนะคะ
ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่ลอยเรือหาปลาอยู่นั้นก็เจอฝนตกหนัก
คลื่นลมแรงอะค่ะทำให้เรือเนี่ยเสียหลักแล้วก็จมน้ำในที่สุด
ลูกเรือทั้งสองคนก็ลอยคออยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งไปสักประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ในการช่วยเหลือยอมรับว่าอุปสรรค คือพี่ก๊อฟทะเลก็คลื่นสูงนะ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ไม่ละความพยายามช่วยเต็มที่นะคะ
จนกระทั่งฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ช่วยลูกเรือประมง
ทั้งสองคนนี้ได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้เพื่อสอบถามสาเหตุว่าที่มาที่ไปเฮ้ยทำไมเรือล่ม
ทำไมเรือล่มล่ะเขาบอกว่าเรือเขาเนี่ยถูกคลื่นซัด
อะไรต่างน้ำเข้าเรือก็ทำให้เรือทรงตัวไม่ได้
ทั้งเรือแล้วก็คนก็จมไปในที่สุดนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ใช่แค่ชาวประมงนะ
คุณผู้ชมท่านไหนวางแผนจะไปเที่ยวภาคใต้

ครูคุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอจากยะลาบอกว่าฝนตกทั้งวัน
ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกในช่วงนี้แล้วก็มีมรสุมด้วย
แต่ว่าภาคอื่นอากาศเริ่มเย็นลงแต่กรุงเทพยังร้อนอยู่